มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นในสังคมไทยมากมายเหลือเกินจริง จริงเยอะจริงๆค่ะ
คือสาเหตุของการยิงกันหรือฆ่ากันเนี่ย
มันดูไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลขึ้นทุกทีอะค่ะ
ล่าสุดมีการบุกยิงถล่มกันถึงบ้านเป็นวัยรุ่นนะคะ
สาเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหมคะค่ะแซงคิวดื่มน้ำกระท่อมโอ้

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่าปกติผมก็ดื่มน้ำกระท่อมกันอยู่เป็นประจำ
ไม่เคยมีเหตุไม่เคยมีเรื่องก็เนี่ยแหละมาแซงคิว
คือมันผิดกฎหมาย เออ ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ผิดตั้งแต่ดื่มกระท่อมแล้ว
อยู่ในซอยสุขสมบูรณ์เจ็ดทับหนึ่งค่ะที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสภบางละมุงเนี่ยตรวจสอบก็เพราะว่ามีร่องรอยยิงถล่มเลยนะคะ
เข้าไปในตัวบ้านทะลุประตูกระจกในสองนัดเหนือบานประตูกระจกอีกหนึ่งนัด
ตามฝาผนังก็มีร่องรอยถูกคมกระสุนจนแตกเป็นรูค่ะเคราะห์ดีนะไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
ในนั้นมีวัยรุ่นชายหญิงอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีรวม เจ็ด คนรอให้การกับตำรวจ
ตำรวจเข้าไปดูในบ้านปุ๊บโอ้โหเจอเป็นหม้อเลยค่ะน้ำกระท่อมที่ต้มแล้วหนึ่งหม้อ
กัญชาอีกหนึ่งก้อนแหมผิดกฎหมายล้วนเลยนะคะ
เก็บเป็นหลักฐานไว้แล้วแล้วก็ควบคุมตัววัยรุ่นไปสภ.บางละมุงตรวจสารเสพติดแล้วก็ทำประวัติแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่บ้านเกิดเหตุด้วย
ไปเจอกับเยาวชนวัยสิบเจ็ดปี เรียกว่าในบอสแล้วกันนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
อสกับเพื่อนอีกสามคนเนี่ยนั่งต้มน้ำกระท่อมกินกันอยู่ชั้นล่าง
อยู่ก็มีกลุ่มรุ่นพี่สองคนมาร่วมวงขอดื่มน้ำกระท่อมด้วย
แต่พอมาถึง หนึ่งในรุ่นพี่ที่ชื่อเอ๊ไม่ทำตามกฎกติกาของเขาที่วางเอาไว้
คือต้องต่อคิวเอ๊แซงคิวค่ะ
มาถึงปุ๊บตักน้ำกระท่อมใส่แก้วดื่มก่อนเพื่อนเลย
ทั้งที่เขานั่งแบบใจจดใจจ่อต่อคิวรอกันอยู่
ค่ะ มันก็เลยขึ้นนะคะ
ลูกพี่ลูกน้องกันกับในบอสที่ชื่อนายสิริวิทย์เนี่ย
บอกช่วยมาเคลียร์หน่อยสุดท้ายต่อยกันในบ้าน

คืนวันที่ยี่สิบแปดค่ะยังคงนั่งต้มน้ำกระท่อมดื่มกันอีก
เขาบอกดื่มกันเป็นปกติใช้คำนี้เออ
จนกระทั่งห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะกำลังล้อมวงดื่มน้ำกระท่อมกันกำลังดีเลย
อยู่กลุ่มนายเอขับขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมพวกอีกสามคันมาจอดหน้าบ้าน
แล้วเอาปืนยิงเข้าบ้านเลยจากนั้นก็รีบขี่รถหนีไป
อย่างที่คุณเขมมาสอนบอกค่ะบอสเจ้าของบ้านที่อายุสิบเจ็ดปีนะ
บอกว่าอ๋อปกติก็ต้มน้ำกระท่อมกินเกือบทุกวันนะครับ
ก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะเรามีกติกาเราดื่มกันอย่างมีกติกา
นั่นคือต้องตามคิวแต่หลังเนี่ยรุ่นพี่ที่มาร่วมกิน
ชอบชวนคนนอกมาด้วยแล้วไม่ค่อยทำตามกติกา
ไม่ค่อยตามคิวเลยเริ่มมีปัญหากันผมก็เตือนไปหลายครั้งแล้วนะ
แต่คนชื่อเอไม่เคยฟังเลยสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ พี่อะเขามาแล้วเขาอะ มากินแล้วเพื่อนเพื่อนผมมาบอกว่าพี่พวกผมยังไม่ได้กินเลย
พี่เขาก็ตักกินแล้วเขาบอกกูกินแก้วเดียวไม่ได้เหรอ
แล้วก็บอกว่ามึงจะเอาตังค์เท่าไหร่ มึงจะเอาตังค์เท่าไหร่
แล้วเพื่อนผมอะมันไม่ชอบ มันก็เลยโทรตามไอ้ลูกพี่ลูกน้องผมอะ
กลับมาแล้วพอเขากลับมาเขาก็ ทะเลาะกันต่อยกันไปรอบนึง
ข้างบ้านเขาก็หวาดกลัวเพราะว่าบ้านเรามันมีวัยรุ่นทะเลาะกันอย่างนี้
ก็กลัวแต่ก็ไม่อยากจะกลัวเหมือนกันอยากจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ลง
ทีนี้เยาวชนอีกคนนึง ชื่อนายโจอายุ สิบแปด ปีเป็นเพื่อนบอส ค่ะ
อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันบอกว่า ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
กลัวเลยค่ะยังคงกลัวอยู่เพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะกลับมาก่อเหตุเมื่อไหร่
ตอนนี้รุ่นพี่ที่ไปมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ
ส่วนข่าวที่ตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวออกมาบอกว่าก่อนที่จะมีการชกต่อยกันเนี่ย
ผู้ก่อเหตุไปตบหน้าผู้หญิงที่มาร่วมกินด้วย
เขาบอกไม่จริงนะไม่รู้เหมือนกันว่าใครให้ข่าวเรื่องนี้ไปแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เป็นการทะเลาะกันแบบแมนคือผู้ชายกับผู้ชายค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกจากทิพย์พาราพันธกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุงก็บอกว่า
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแล้วก็แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดหาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่
แต่รู้ชื่อรู้อะไรกันแล้วอะค่ะไม่นานก็คงจะตามตัวได้นะคะ
ส่งชุดสืบสวนเฝ้าดูพฤติกรรมเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้แล้วด้วย
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ลักลอบต้มน้ำกระท่อมดื่มกินกันเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วก็ติดต่อผู้ปกครองให้รับทราบด้วยค่ะ
ค่ะ น้องวัยรุ่นก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะคือผิดตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ
ตั้งแต่ ไปหา กระท่อม มา ผิดตั้งแต่เริ่มต้น ปล่อยให้บ้านของตัวเองเป็นแหล่งมั่วสุมเป็นแหล่งซ่องสุม
ทีนี้มันก็จะมีเหตุร้ายเหตุอันตรายเกิดขึ้นอยู่บ่อยแบบนี้นะคะ
จะมาพูดแบบหน้านิ่งเนียนว่าผมก็ดื่มน้ำต้มกระท่อมเป็นปกติมีกฎกติกา

เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้วัยรุ่นมามั่วสุมกันบ่อยมาก
เห็นบอกว่าเสียงดัง ส่งเสียงดังกันบ่อยจริงนะคะ